ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคือต้องบอกว่า

อุ๊ยขัดข้องแล้วดูดเงินกลับไปเลยค่ะ
ต่อหน้าต่อตาคือแบบกำลังจะแบบหยิบอยู่แล้วอะ

แล้วโดนตู้ดูดเงินคืนกลับไป

เนี่ยครับพี่ผมกดเงินกดเงินมาสองร้อยไม่กินเงินผมอะเนี่ยตู้เนี้ยพี่ตู้ ไม่กิน
เงินผมอะผมผมไม่รู้ว่ามันเอาอะไรมาเล่นกับผมไหมพี่
เงินสองร้อยผมกดมาไม่กินเงินผมอะพี่ คือ มันมันจะ มาเล่นสนุกแบบนี้ไม่ได้แล้วพี่มันน่าเกลียดไปผม ต้องพูดออกมาแล้วพี่จริงๆผมต้องพูดออกมาแล้วถ้าต้องแจ้ง ธนาคารด้วยทรัพย์สินของธนาคาร

ผมโคตรงงตอนแรก

ไม่กินเงินผมเลยอะ ทางผมอะถ้าหากว่าผมบ้าพูดอย่างนี้คือผมไม่จบสักทีอะพี่ จบจบอะผมจะทำมาหากินพี่ไม่ใช่เลยหรอก
คือต้องโกรธมากจริง

เขาพูดเหมือนใครไปรังแก่รังแก่
เขาพูดว่าตู้รังแก่เขาเนี่ยเขา

เหมือนประหนึ่งว่าตู้ไอเทียมตอนนี้เป็นบุคคลที่สามแล้วอะค่ะ

แต่คือเขาคงมีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงนึกออกไหม

ธนาคารไหนรู้ตัวแล้วเนี่ย

ที่บอกว่ารู้ตัวแล้วให้รีบไปจัดการหน่อยเพราะอะไร

ซึ่งจะบอกว่าคนที่อยู่แถวนั้นน่ะ

มันก็เสียเกือบทุกตู้นั่นแหละ

บัตรก็ชอบกินกดเงินก็ไม่ออก

แต่จากการที่เขาไปทำลายทรัพย์สินของธนาคาร

เพราะถือเป็นการทำลายทรัพย์สินค่ะ

เป็นเพื่อนของผู้ชายในคลิปเนี่ยเล่าบอกว่า

ของผู้ชายคนนี้มาเคลียร์ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็ชดใช้เงินให้กับธนาคารแล้ว
แต่อย่างที่บอกค่ะหลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันว่า

บางคนมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะ

เอาเงินเขาคืนไปด้วยแต่หักเงินเขาไปแล้ว

ไปติดตามกันอย่างน้อยแบบเป็นระยะระยะ
สม่ำเสมอนิดนึงละกัน ไปอัปเดตซอฟต์แวร์ไปซ่อมให้เขาหน่อยละกันนะ